เพราะว่าเจ้าของบัตรจริงเขาทำบัตรหาย
แล้วมีคนเอาบัตรเครดิตไปรูดเป็นเงินเกือบแปดแสนกว่าบาทนะคะ
โดยตำรวจเขาก็สามารถรวบตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ
ตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้เลย
นายมีนากวีสุดหรือว่านายเบียร์อายุ ยี่สิบหก ปี

โดยจุดเริ่มต้นที่เขาไปรู้ตัวว่านายเบียร์หรือว่านายมีนา
เป็นคนเอาบัตรเครดิตไปรูดใช้เพราะว่าธนาคาร
เขาประสานไปยังตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าว
คือมันมีพฤติกรรมของคนที่เอาบัตรของลูกค้าธนาคารที่เขาทำหาย
รูดซื้อสินค้าบริการกว่า สองร้อย รายการ
แล้วอ้างตัวด้วยว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าของบัตรเอง
ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเอาไปรูดปลื๊ด
หมดเงินไปเนี่ยเงินในบัตรเนี่ยนะคะ หกแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด บาท
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปสืบมาจนรู้ตัวค่ะ
ว่านายมีนาเป็นคนเอาบัตรไปรูดก็เลยตามไปจับกลุ่มได้
จับกลุ่มตามหมายจับในข้อหารักทรัพย์และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น
ชำระสินค้าค่าบริการโดยมิชอบน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น
ทีนี้ตอนที่ตำรวจเขาไปตรวจสอบได้เขาไปดูของกลางนะ
นายมีนาใช้บัตรเครดิตไปซื้อมาเพียบเลยค่ะ
นาฬิกาขอมือเอ่ยเสื้อผ้าเครื่องสำอางน้ำหอมแบรนด์ดัง
แล้วไปตรวจสอบดูยังมีตัวรับจำนำสร้อยคอทองคำ
เจอยาเสพติดด้วยนะคะคุณผู้ชมเจอยาบ้าสองเม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีกจำนวนนึง
ซึ่งทางผู้ต้องหาก็ให้การว่าบัตรเครดิตนี้
เขาได้มาจากแฟนผู้ชายที่เขาคบหากัน แล้วก็คบกันไม่นาน
แฟนให้บัตรมาก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าใครเป็นเจ้าของบัตร
เห็นว่ามันสามารถเอาไปรูดซื้อสินค้าราคาแพงได้ก็เอาไปใช้
เวลาที่ร้านเขาถามอันนี้มันสำคัญเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ร้านค้าเขาจะถาม แต่พอถามปั๊บเนี่ยเขาก็จะตอบว่า
บัตรนี้มันไม่ใช่บัตรของผมจริงแต่คือเป็นบัตรของแฟน
ให้เอามาใช้แล้วลายทรงลายเซ็นอะไรเขาก็ปลอมหมดเลยอะค่ะ
ซึ่งของที่เขาไปรูดซื้อมาก็จะเอามาสะสมไว้
อะไรที่ขายต่อได้ก็ขายต่ออะไรที่เอาไปจำนำได้ก็เอาไปจำนำ
เอาเงินพวกนี้มาซื้อยาบ้าเสพ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปดำเนินคดีที่สนบุปผารามนะคะ ที่เจ้าทุกข์เนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้นั่นเองค่ะครับ